พาไปดูความคืบหน้าคดีที่มีชาวบ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เขาเข้ามาแจ้งความบอกว่าโดนโกงเรื่องของแชร์ลอตเตอรี่
คือมีการแชร์ลอตเตอรี่เป็นแบบว่าขายลอตเตอรี่ที่ราคาถูกกว่าราคาทุน

เสียเงินกันไปรวมแล้วเนี่ยจากจำนวนคนแล้วก็จำนวนเงินร่วมร้อยล้านค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าเสียเงินไปแล้วเสียเงินฟรี
คราวนี้ไปพูดคุยกันกับบุคคลที่เป็นเท้าแชร์นะคะ

เพราะว่าจำนวนเงินที่เสียหายจริงแล้วไม่ถึงร้อยล้าน
แต่ว่าแค่สิบล้านเท่านั้นรวมถึงยังมีภรรยาผู้อำนวยการ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้แจ้งความเนี่ยนะคะเป็นหุ้นส่วนด้วยค่ะ
กรณีที่ชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแจ้งความถูกโกงแชร์ลอตเตอรี่
โดยมีการอ้างว่าสามารถซื้อได้ในราคาถูกกว่ากองสลาก
เรื่องนี้ตำรวจภูทรโคงามบอกว่า
จากที่เมื่อวานมีเข้าแจ้งความ สิบสาม คน วันนี้ยังไม่มีผู้เสียหายแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ
และค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณสิบล้านบาทค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนางสาววรัญญาวังคีรี ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเท้าแชร์ก็ชี้แจง
บอกว่าผู้เสียหายสมยอมซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วรวมกันเจ็ดงวด
ซึ่งก็ขายให้ในราคาสูงกว่าต้นทุนฉบับละหนึ่งบาทค่ะ
ไม่ได้ขายต่ำกว่ากองสลาก
หลายคนก็เลยแห่กันมาซื้อจำเป็นจำนวนมาก
แต่ก็จะมีอยู่ สองสาม งวดนะคะที่ขายต่ำกว่ากองสลากเพราะว่าซื้อมาเยอะเกินไปจนขายไม่ออกค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะขายขอทุนคืนก็เลยขายราคาต่ำกว่าราคาจริง
ซึ่งหุ้นส่วนที่ทำด้วยกันเนี่ยเป็นภรรยาของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอด่านซ้าย
โดยร่วมลงทุนกันคนละสิบล้านบาท
ทำกันมาตั้งแต่ต้นปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งงวดล่าสุดค่ะ
ภรรยาผู้อำนวยการก็ถอนหุ้นส่วนคืนคืนให้ไปแล้วร่วมสามล้านบาท
แต่ทีนี้พอภรรยาผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยรู้ว่านางสาววรัญญาที่เป็นเท้าแชร์มีปัญหาด้านการเงิน
ก็พลิกจากการเป็นหุ้นส่วนมาเป็นผู้เสียหาย
เป็นคนไปแจ้งความว่าถูกโกงแล้วก็เสียหายไปยี่สิบสามล้าน
ชาวบ้านคนอื่นอีกกว่า ยี่สิบ ล้าน รวมแล้วประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งเรื่องนี้นางสาววรรณญาบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เพราะค่าความเสียหายจริงอยู่ที่ไม่เกินสิบล้านบาทเท่านั้น
และของภรรยาผู้อำนวยการเสียหายแค่ สิบสาม ล้านบาท
แต่ที่ไปแจ้งความว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทเนี่ยมีการรวมต้นแล้วก็ดอกเบี้ยไปแล้วด้วย
ทางด้านของภรรยาผู้อำนวยการโรงเรียนที่ถูกอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนกัน
ตอนนี้ยังคงยืนยันปฏิเสธนะคะบอกว่า
ไม่เคยร่วมทุนและไม่เคยเป็นหุ้นส่วนกับนางสาววรรณญา
ที่เป็นเท้าแชร์ในคดีนี้ค่ะ